ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้เราตามกันต่อนะครับความคืบหน้าคดีที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับคดีของภูมิกับโจ้กับพวกนะฮะที่ตอนนี้ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีซ้อมทรมานรีดเงินผู้ต้องหาคดียาเสพติดจนเขาเสียชีวิตไป
ล่าสุดตอนนี้เนี่ย จับได้แล้วทั้งหมดห้าคนจากเจ็ดคนที่ถูกออกหมายจับนะครับท่านผู้ชมครับ คนที่เห็นภาพใหญ่ที่สุดนี่คือผู้กำกับโจ้ยังหลบหนีอยู่นะครับ
พันตำรวจเอกทิติสันอุทธนผล อดีตภูมิกับการสพเมืองนครสวรรค์นะครับ ส่วนที่ จับกลุ่มตัวได้มีอยู่ห้าคนนะฮะ
คือในภาพนี้เนี่ยนอกจากภูมิกับโจ้จะมีพันตำรวจรี ระวิโรธดิตทองสารวัตรสืบสวนสภ.เมืองนครสวรรค์ นี่ยังหนีอยู่นะตอนนี้จับได้แล้วนะครับ
มีร้อยตำรวจเอกทรงยศคล้ายนาครองสารวัตรป้องกันและปราบรามสพเมืองนครสวรรค์นะครับ
มีร้อยตำรวจโทธรณินมาสวรรณารองสารวัตรป้องกันและปราบรามสพเมืองนครสวรรค์
ดาบตำรวจวิสุทธิ์บุญเขียวผบหมู่งานป้องกันและปราบปรามสภ.เมืองนครสวรรค์นี่เป็นคนล่าสุดที่เพิ่งจับได้เมื่อเย็น
ดาบตำรวจสุภากรนิ่มชื่นเป็นผบหมู่งานป้องกันปราบรามสพเมืองนครสวรรค์เหมือนกัน
และอีกคนคือสิบตำรวจรี ปวีกรคำมาเร็วผบหมู่งานป้องกันและปราบรามสภ.ตาคลีนี่นะฮะ
ท่านผู้ชมครับล่าสุดเนี่ย ดาบตำรวจวิสุทธ์นะถูกคุมตัวได้ช่วงเย็นที่ผ่านมานี่เองนะครับ ทั้งหมดถูกออกหมายจับ ข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยการทรมานหรือกระทำการทารุณโหดร้าย
ข้อหาเป็นเจ้าพนักงานร่วมกันปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและร่วมกันตั้งแต่ห้าคนข่มขืนใจผู้อื่นโดยใช้กำลังประทุษร้าย
อยู่แต่คำถามก็คือว่าภูมิกับโจ้ไปไหน
ยังอยู่ในประเทศไทยหรือไม่หรือว่าหนีหายไปไหนแล้ว
เพราะว่าคดีนี้เนี่ยเป็นข่าวขึ้นมาก็ตั้งแต่ช่วงวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
ที่มีทนายเดชาออกมาเปิดเผยเป็นข้อมูลก่อน
ก่อนเมื่อวานจะมีคลิปออกมานะฮะหลายคนเห็นคลิปแล้วบอกโอ้โห
ยิ่งกว่าในหนังอีก ใช่ค่ะแล้วประเด็นคือ
ไม่มีใครติดต่อผู้กำกับโจ้ได้เลยนะคะ
ตั้งแต่เป็นข่าวเมื่อสองสามวันก่อนนะคะ คือถูกคำสั่งย้ายระหว่างตั้งกรรมการสอบ
ตอนยังไม่มีคลิปอะนะ จากสภ.ค่ะ เมืองนครสวรรค์เนี่ย
ให้ไปประจำที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหกนะ
ซึ่งเป็นพื้นที่ของทางภาคเหนือตอนล่างของนครสวรรค์
ไปเซ็นชื่อรายงานตัวอยู่วันเดียวอาทิตย์ที่ยี่สิบสองกรกฎาคมสิงหาคม
อาทิตย์ยี่สิบสองเนี่ยไปเซ็นชื่อรายงานตัวแต่เมื่อวานนี้จันทร์ยี่สิบสาม นะ
จันทร์ยี่สิบสามเมื่อวันก่อนแล้วก็เมื่อวานอังคารยี่สิบสี่
ไม่มารายงานตัวแล้วหายไปเลย หายก่อนที่คลิปจะถูกเปิดเผยเผยแพร่ด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะคือตอนที่เป็นข่าววันแรกวันที่สองตอนที่ยังไม่มีคลิปออกมาค่ะครับ
ทีมข่าวยังติดต่อภูมิกับโจ้ได้นะคะ ใช่
ยังมีการตอบข้อความผ่านทางไลน์กับทีมข่าวของเราอืม
ซึ่งตอนนั้นก็ยังปฏิเสธอยู่ปฏิเสธทุกอย่าง
บอกว่าเป็นช่วงแต่งตั้งโยกย้ายผมโดนเลื่อยขาเก้าอี้อ่า
บอกว่าไม่ได้ทำร้ายเลยน้องเขามีโรคประจำตัว
อะไรก็ว่าไปสุดท้ายเนี่ยตอนนี้ติดต่อไม่ได้นะครับท่านผู้ชมครับ
ดูเส้นทางหน่อยนะครับเพราะบางข่าวก็บอกว่าโอ้โห
ป่านี้หนีออกนอกประเทศไปแล้วมั้ง ตรวจสอบเส้นทางที่ภูมิกับโจ้
กับพวกอีกหนึ่งคนที่ยังเหลืออยู่เนี่ยไม่รู้จะไปไหน
จะไปพร้อมกันหรือเปล่านะครับแต่ถ้าตัวภูมิกับโจ้เนี่ย
ตามรายงานข่าวบอกว่าผู้ต้องหาอาจจะขับรถออกจากตัวเมืองนครสวรรค์
ตอนกลางคืนแล้วก็มุ่งหน้าไปทางนู้นเลยก็ได้อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
เพราะจะออกไปยังประเทศเมียนมาได้นะฮะคือตรงนี้เนี่ย
น่าจะขับรถหรูเฟอรารี่ไปด้วยหรือไม่นี่นะฮะเพราะว่าเขามีแต่รถหรูทั้งนั้น
แต่ตามรายงานข่าวบอกว่าภูมิกับโจ้เปลี่ยนใจ
ทีแรกมีข่าวว่าจะออกไปนู่นเลยเมียนมานะฮะไปทางแม่สอดจังหวัดตาก
แต่ได้เปลี่ยนใจขับรถมุ่งหน้าไปทางจังหวัดเชียงราย
ขึ้นจากนครสวรรค์ไปนะครับแล้วก็ไปเชียงรายนะครับ
เพราะสามารถหลบหนีไปประเทศเพื่อนบ้านได้สองทางด้วยกันถ้าไปถึงเชียงรายนะฮะ
โดยหากออกไปทางอำเภอเชียงแสนจะสามารถข้ามไปยังฝั่งประเทศ สปปลาวได้
แต่หากขึ้นไปทางอำเภอแม่สายจะสามารถหนีออกไปยังเมียนมาได้
เพราะฉะนั้นตามรายงานข่าวบอกว่าเปลี่ยนใจนะ
ทีแรกจะออกไปทางเมียนมาทางจังหวัดตากที่แม่สอดเนี่ยขึ้นไปเชียงรายแทน

มีรายงานว่าภูมิกับโจ้อาจจะใช้ช่องทางทางธรรมชาติ
ตามตะเข็บชายแดนไทยพม่าก็ได้นะฮะ
หลบหนีออกไปยังประเทศเพื่อนบ้านเพราะว่าภูมิกับโจ้เองมีความคุ้นเคยในเรื่องของสภาพพื้นที่
แล้วตามรายงานบอกว่ามีความสนิทชิดเชื้อกับครอบครัวของนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่
ที่ดูแลพื้นที่นั้น อาจจะไม่ได้ขับรถผ่านด่านทั่วไปอาจจะออกทางช่องทางธรรมชาติ
ขณะที่ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตากนะครับหลังจากทราบข่าวเรื่องการหลบหนีของภูมิกับโจ้
แล้วอาจจะหลบหนีออกไปทางประเทศเพื่อนบ้าน ก็ได้สั่งให้ตำรวจร่วมกับทหารด้วย
ฝ่ายปกครองด้วยในพื้นที่ห้าอำเภอนะครับที่มีรอยต่อกับเมียนมาเนี่ยคือแม่สอดแม่ระมาด
ท่าสองยางพบพระอุ้มผางด้วยตั้งด่านตรวจจุดสกัดต่างแบบตั้งด่านเข้มเลยนะครับ
ทุกคันเนี่ยรถจะขับผ่านเข้าออกต้องลดกระจกลงให้ตรวจสอบก่อนนะ
แล้วก็มีการบันทึกภาพด้วยแบบนี้นี่ฮะเพื่อจะดูว่ามีผู้ต้องหาเนี่ย
ลักลอบหลบหนีมาหรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เจอนะครับ ค่ะ
ที่หนองคายเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็เข้มงวดนะครับรถยนต์รถบรรทุกสินค้าทุกคันเลย
ที่จะผ่านด่านเดินทางออกนอกประเทศนะครับที่ด่านพรมแดนสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่ง
ที่อำเภอเมืองหนองคายนะฮะก็เพื่อจะดูเรื่องของการลักลอบ
ว่าการเคลื่อนไหวของภูมิกับโจ้เหมือนกันนะครับ
ก็ประสานตำรวจแต่ละท้องที่รัฐตระเวนตามแนวแม่น้ำโขงด้วยนะฮะสอดส่องกันนะครับ
ภูมิกับการตรวจคนเข้าเมืองหนองคายก็ประสานไปยังสปลาวด้วย
ให้ตำรวจที่นั่นเนี่ยช่วยตรวจสอบบุคคลตามหมายจับของไทยหน่อยเผื่อจะพบเห็นนะครับ
ที่บึงการเนี่ย ตมแล้วก็ตชดตำรวจน้ำด้วยทหารด้วยนะครับ
ก็ตรวจราเข้มเหมือนกันรถที่จะผ่านเข้าออกทั้งรถทั่วไปแล้วก็รถบรรทุกสินค้านะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะคือแต่ละพื้นที่เนี่ยตามพื้นที่รอยต่อของไทยกับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย
ตอนนี้ปริ้นภาพของภูมิกับโจ้แล้วก็ผู้ต้องหาที่ยังหลบหนีเนี่ย
แจกจ่ายไปหมดแล้วนะครับเพราะมีหมายจับทุกคนแล้วในตอนนี้นะครับ
นี่แหละค่ะก็คือประเด็นแรกนะคะที่วันนี้ถูกถามถึงกันเยอะนะคะ
เนี่ยเอาภาพนี้ไปติดไว้ทั่วห้ามเดินทางออกนี่นะคะ
ก็คือเนี่ยค่ะเราก็พยายามหาคำตอบมาให้ว่าอดีตผู้กำกับโจ้เนี่ยหนีไปหรือยัง
ถ้าหนีคาดว่าจะไปเส้นทางไหนยังอยู่ในเมืองไทยหรือเปล่า